ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบปี

ขับรถเก่งมามาจอดกลางสะพาน

กะว่าจะกระโดดสะพานลงไปในน้ำฆ่าตัวตาย
พลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นพยายามห้าม
ห้ามไม่ทันค่ะเธอกระโดดลงไปนะคะ
ไปดูเธอหน่อยว่าเป็นตายร้ายดียังไงค่ะ
หลังเกิดเหตุพลเมืองดีรีบแจ้งกู้ภัย
แล้วก็นักประดาน้ำลงไปในความมืดแบบนี้
งมหาร่างของเธอนำขึ้นมาได้นะคะ

ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาว
อัญสยาแก้วประเสริฐอายุสามสิบปี
พื้นเพเป็นชาวอำเภอเชียงแสน
เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
สอบถามพลเมืองดีคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาบนสะพานข้ามแม่น้ำกก
เห็นรถเก๋งจอดอยู่กลางสะพาน
ตอนแรกเข้าใจว่ารถอาจจะเสีย
แต่ดูไปดูมามันไม่ใช่ฮะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนราวเหล็กกั้นสะพาน

บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะตกลงไปข้างล่าง
ผู้ตายหันมามองไม่พูดอะไรสักพัก
กระโดดลงไปเลยค่ะลงไปในแม่น้ำ
จมหายไปต่อหน้าต่อตาทันที
เขาก็เลยรีบแจ้งโทรศัพท์โทรหาตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้แฟนหนุ่มของผู้ตายค่ะหลังจากที่ทราบข่าว

คบหาดูใจกับผู้ตายมาประมาณหนึ่งปี
กระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานหลังเลิกงาน

สุดท้ายมาทราบว่าแฟนของตัวเองกระโดดน้ำเสียชีวิตแล้วนะคะ

ผู้ตายป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ระหว่างการรักษา
ก็ไม่นึกว่าจะมาตัดสินใจจบชีวิตแบบนี้
ดูแลกันให้ดีสำหรับครอบครัวที่มีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะ